ช่วยเหลือคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าใครเจอเบาะแสเจอเด็กที่หายตัวไป
ถูกพรากไปจากอกแม่เนี่ยช่วยแจ้งหน่อยนะฮะ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอร้องผ่านสื่อไทยรัฐทีวีครับบอกว่า
ช่วยหน่อยเถอะผัวฉันพาลูกสองคนหายไปไร้ร่องรอยสิบเจ็ดวันแล้ว

คุณผู้ชมครับต้องขออนุญาตนะฮะให้เห็นหน้าเด็กชัดแบบนี้
เพื่อที่ว่าถ้าใครเจอมีเบาะแสช่วยแจ้งหน่อย
เพราะว่านางสาวพรวิพาเย็นใจอายุ สามสิบสาม แม่ของเด็กที่หายตัวไปเนี่ย
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา แปดโมงเช้า
นายอามีนชาวเมียนมาครับขายโรตีอายุสี่สิบเก้าเป็นพ่อของเด็ก
แล้วก็เป็นสามีเก่าพาตัวเด็กหญิงอามีนะเย็นใจอายุสิบขวบ
สูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซน นี่นะครับ มีแผลเป็นจากการผ่าตัดที่คอข้างซ้ายและผิวสองสี
ผมน้องอามีนะจะยาวถึงกลางหลังและมีลักยิ้มข้างซ้าย
น้องเรียนอยู่ป สี่ คนด้านขวาของจอครับน้องอามีนะ
อีกหนึ่งคนคือเด็กชายดาวุฒิเย็นใจอายุห้าขวบสูงร้อยสิบเจ็ดเซน
รูปร่างผอมสูงผิวสองสีแล้วมีโรคประจำตัวด้วยไงฮะ ค่ะ
เป็นภูมิแพ้และทาลัสซีเมีย เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนบ้านโป่ง
ในพื้นที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
สองคนนี้ครับถ้าหากคุณผู้ชมดูหน้าจออยู่แคปหน้าจอไว้หน่อย
เผื่อใครเจอเบาะแสแล้วแจ้งมาได้เลยทางโซเชียลมีเดียไทยรัฐทีวี
เพราะแม่ของเด็กตอนนี้คือกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วอะฮะ
วันแล้วแค่วันเดียวไม่รู้ว่าลูกกินอิ่มนอนอุ่นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใจไม่ดีแล้วนะ นี่ สิบเจ็ด วันแล้วนะครับ ค่ะ
วันอารีรยอนะฮะ ในตัวเมืองเชียงราย
แล้วก็จะแวะพาลูกไปเที่ยวซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่ห้าง
จากนั้นก็เงียบหายไปไม่บอกไม่กล่าวไม่ติดต่อมาเลยสิบเจ็ดวันแล้ว
คุณพรวิพาแม่ของเด็กๆบอกว่า เธอกับนาย อามีเนี่ยนะ
อยู่กินกันมาประมาณสิบปีที่ผ่านมาเลิกรากันไปหนึ่งรอบ
ตอนที่ลูกคนโตอายุประมาณขวบเศษตอนนั้นเลิกกันเพราะว่าคุยกันไม่เข้าใจ
ก็เลยทะเลาะกันบ่อย สุดท้ายปรับความเข้าใจกันแล้ว แล้วก็ดีกัน
จนกระทั่งอยู่กินกันต่อมาแล้วมีลูกคนที่สอง
นายอามีนจู่กลับมีพฤติกรรมคือขี้หึงใจร้อนไม่ฟังใคร
มุทะลุทะเลาะกันแทบทุกวันหนักสุดคือทำร้ายร่างกายเธอ
นี่คือเรื่องราวชีวิตของเธอชีวิตคู่นะครับกับนายอามีน
ปีที่ผ่านมาเคยเลิกรากันไปหนึ่งครั้งตอนมีลูกคนแรก
และกลับมาคบกันอีกครั้งอยู่ด้วยกันจนมีลูกคนที่สอง
แล้วนายอามีนก็มีอารมณ์รุนแรง จุดแตกหักต้องตัดสินใจแล้วล่ะ
สุดท้ายตัดสินใจเลิกเลิกกันมาสักระยะหนึ่งแล้วในรอบนี้
แล้วตกลงกันว่านายอามีนั้นจะเอาลูกไปอยู่กับพ่อช่วงปิดเทอม
พอใกล้เปิดเทอมก็จะให้เอาลูกมาคืนมาอยู่กับแม่
แต่ในวันนั้นนายอามีนพาลูกทั้งสองคนออกไปจากบ้าน
และตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้ ทั้งสามคนเลยติดต่อนายอามีน
ผัวเก่าก็ไม่ได้ลูกทั้งสองคนก็ติดต่อไม่ได้
โทรไปทุกวันทั้งวันสลับกันโทรแม่โทรบ้างญาติพี่น้องโทรบ้าง

คุณพรวิพาบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกๆมากไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกินนอนยังไง
แล้วหัวอกคนเป็นแม่ใจแทบแตกสลาย
ไม่มีวันไหนเวลาไหนวินาทีไหนเลยที่ไม่คิดถึงลูกไม่ห่วงลูก
ภาวนาทุกลมหายใจขอให้ได้ลูกกลับคืนมาขอให้ลูกปลอดภัย
พยายามออกไปติดตามหาลูกทุกวิถีทาง
ทั้งทั้งที่สถานที่ที่เคยไปที่เคยอยู่ด้วยกันที่แม่สวยเชียงรายกับนายอามีน
ยาวไปถึงเชียงใหม่ ไปที่ลำพูนก็ไปครับแต่ก็ไม่เจอ
ดังนั้นนี่คือความในใจจากเธอที่ฝากบอกไปถึงนายอามีน
ถ้าดูไทยรัฐนิวส์โชว์อยู่ พาลูกกลับมาคืนอ้อมอกของแม่เถอะ

อยากให้เขาคิดดีถ้าทำแบบนี้มันไม่มีผลดีกับลูก
เขาบอกว่ารักลูกแต่เขาทำอย่างนี้มันไม่ถูก
ความในใจของคุณพรทิวาครับอยากให้เขาคิดดี
ถ้ารักลูกห่วงลูกอย่าทำอะไรลูกนะ
คุณพรวิพาบอกว่าเป็นห่วงไงคืออดจะคิดไม่ได้เพราะว่าหลังเนี่ย
นายอามีนตามที่เธอเล่าก็คือเขามีอารมณ์รุนแรงทะเลาะเธอถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
เธอก็เลยตัดสินใจขอเลิกราแล้วก็แยกกันอยู่
ไปดูในเฟซบุ๊กนายอามีนครับพบว่ามีการเปิดใช้งานสองบัญชี
รูปโปรไฟล์ก็เป็นรูปนายอามีนกับลูกทั้งสองคนนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้เคลื่อนไหวมานานมากแล้ว
ดังนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูรูปภาพของพี่น้องคู่นี้อีกครั้งหนึ่ง
น้องอามีนะเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบ
และน้องชายเด็กชายดาวุฒิอายุห้าขวบ

คงต้องขอความช่วยเหลือจากทุกท่านถ้าหากใครเจอเบาะแสเด็กสองคน
ประสานติดต่อแจ้งครอบครัวได้นะครับ

แคปหน้านี้ไว้ด้วยก็ได้เพราะว่ามีเบอร์โทรให้พร้อมเลย
ติดต่อไปได้หรือแจ้งมาได้ทางไทยรัฐทีวีทุกช่องทาง
ทั้งแม่และยายของเด็กและครอบครัวเป็นห่วงน้องมากๆ

หรือว่ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมจากนายอามีน